แล้วก็ในเรื่องของการเก็บตัวอย่างสวอปเนี่ย
ทีมของรามาธิบดีมองว่า
เป็นวิธีการตรวจที่มันก่อให้เกิดการระคายเคือง
และอาจจะทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อ

ในตอนนั้นเองเนี่ยเราก็ได้มีความรู้

เชื้อที่ก่อโรคทางระบบทางเดินหายใจเนี่ย
มันสามารถมีได้ในตัวอย่างอื่นๆ

เปรียบเทียบระหว่างการเก็บตัวอย่าง สวอบ

ซึ่งผลในการทำการวิจัยในครั้งนั้น
ก็ระบุว่ามีความสอดคล้องกัน
กับตัวอย่างสวอบสูงถึงประมาณ
ตอนนี้ก็จะมีให้เลือกใช้งานอยู่สองแบบ
โดยมีตัวอย่างตรวจเป็นโพรงจมูกส่วนหน้า
อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นตัวอย่างโดยใช้น้ำลายนะครับ
ซึ่งเป็นตัวอย่างที่สามารถใช้ทดแทน

แต่น้อยกว่านิดเดียวครับในระดับที่ยอมรับได้

แล้วในความเป็นจริงเนี่ยก่อนที่ชุดตรวจนะฮะ

ครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือตัวอย่างน้ำลายเองเนี่ย
ก็ผ่านการประเมินครับถึงจะสามารถไปขายได้ถึงมือประชาชนครับ
ในเรื่องของราคานะครับตอนนี้ในปัจจุบัน

ตั้งแต่หลักไม่ถึงร้อยจนถึงร้อยกว่าบาทครับ
ตอนนี้แพงสุดก็ไม่น่าจะเกินสองร้อยบาทแล้วนะครับ
ข้อดีของการเก็บตัวอย่างแบบน้ำลาย

บางคนถึงแม้จะเป็นการแหย่จมูกในส่วนโพรงจมูกส่วนต้น

แต่ว่าข้อจำกัดของน้ำลายนิดนึงก็คือ
เขาก็จะแนะนำว่าก่อนการเก็บตัวอย่างน้ำลายนะ

ไม่ควรจะไปดื่มอะไรนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงก่อน

เรื่องของความถูกต้องเนี่ยไม่ต่างกัน
ก็จะมีลักษณะเป็นกลวยลักษณะแบบนี้นะเพื่อให้ใช้งานง่าย
วิธีการก็คือเราก็จะมีกลวยลักษณะแบบนี้นะครับ

ให้บ้วนลงไปเฉยๆนะครับไม่ต้องขากไม่ต้องถุยนะครับ

ตามปริมาตรที่เขาบอกแล้วนะครับเราก็ปิดฝา

แล้วก็เอาไปหยดตัวอย่างลงในแผ่นทดสอบนะครับ
การเก็บตัวอย่างน้ำลายในลักษณะอื่นๆนะฮะ

เช่นตัวแบบนี้เป็นแบบแถบอมใต้ลิ้น

จากนั้นก็อมใต้ลิ้นให้เปียกชุ่ม
เสร็จแล้วก็เราก็รอผลนะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ

ที่เอาไว้ดูนะครับว่าเป็นผลเป็นบวกหรือลบนะครับ

นะครับลักษณะของผลิตภัณฑ์ก็จะเป็น เป็นฟองน้ำ
ที่อยู่กับก้านพลาสติกแบบนี้
เราก็อมไว้ใต้ลิ้นให้มันเปียกชุ่ม

แล้วก็เอามาประกอบนะครับในตัวชุดตรวจ
แล้วน้ำลายก็จะวิ่งผ่านแถบทดสอบ
ไปเพื่อที่จะทำให้เกิดขีดนะครับเป็นแบน ลักษณะแบบนี้
น้ำลายนะครับเนื่องจากเป็นวิธีการเก็บตัวอย่างที่มันง่าย
มันก็เลยสามารถถูกออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มีหลากหลายรูปแบบ
ถ้าเทียบกับตัว Swatch ครับ
ในกรณีที่เร็วๆวันนี้นะครับ
ประเทศไทยของเราก็จะมีการเปิดประเทศ
เปิดให้ทำงานตามโรงงานเป็นปกติ
เปิดให้โรงเรียนเปิดเรียนตามปกติ
ถ้าหน่วยงานไหนนะครับสนใจที่จะ ส่งตรวจน้ำลาย
เพื่อที่จะใช้ในการคัดกรองนะครับ

ตอนนี้เราก็เปิดให้บริการผ่านศูนย์บริการทางพยาธิวิทยา

ก็เปิดให้บริการเนี่ย จันทร์ถึงศุกร์

เพื่อที่จะประสานงานในการจัดทีมเข้าไปเก็บตัวอย่างต่อไปครับผม